ค่ะประชาชนที่เข้าร่วมพระราชพิธีนั้นก็เดินทางกลับไปพร้อมน้ำตานะคะ
แห่งความอาลัยค่ะแต่ก็พร้อมที่จะนำพระราชปนิธานของในหลวงราชการที่เก้านั้นไปปรับใช้ค่ะ
ประชาชนได้ปักหลักเฝ้ารอที่จะร่วมพระราชพิธีอัญเชิญพระบรมราชสรีรางคารในหลวงรัชกาลที่เก้า
วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหารกันตลอดทั้งวันนะคะกระทั่งเสร็จสิ้นพระราชพิธี
โดยตลอดทั้งวันนั้นประชาชนได้เข้ามาจับจองพื้นที่บนบาทวิถีตลอดจนแนวริมรั้วกระทรวงมหาดไทย
และช่วงหัวถนนเฟื่องนครแม้ว่าสภาพอากาศจะร้อนนะคะแต่ก็ยังคงรอจนกระทั่งเสร็จสิ้นพระราชพิธีค่ะ
ซึ่งมีประชาชนที่เดินทางมาทั้งจากต่างจังหวัดและพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ขณะที่ประชาชนบางคนนั้นเดินทางมาจากต่างจังหวัดเปิดเผยนะคะว่าตั้งใจจะเข้าร่วมพระราชพิธีทุกๆพระราชพิธีค่ะ
ซึ่งก็ทำมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
คือยังไม่ยอมกลับบ้านประจวบทิ้งบ้านเลยว่าวันนี้ยังไงต้องส่ง พระองค์ท่าน
ราชสรีรานุสรณีแจกเพื่อเป็นของชำรวย
ในพระราชพิธีบรรจุพระบรมราชสรีรางคาร
เพื่อเป็นวิทยาธารแก่ประชาชนจำนวนหนึ่งหมื่นเล่ม
และได้มอบหนังสือดังกล่าวนี้นะคะให้กับสำนักพระราชวัง
และสำนักนายกรัฐมนตรีรวม เจ็ดพันห้า ขออภัยค่ะ รวม เจ็ดพันห้าร้อย เล่มนะคะ
แจกจ่ายแก่ประชาชนและผู้เข้าร่วมพระราชพิธีในครั้งนี้
หนังสือเล่มนี้นะคะประมวลภาพและรวบรวมเรื่องราว

การบรรจุพระบรมราชสรีรังคารพระมหากษัตริย์พระอัฐิ
พระราชสรีรางคารพระสรีรางคาร
และพระศพของพระบรมวงศานุวงศ์สมเด็จพระสังฆราชเจ้า
และสมเด็จพระสังฆราชที่บรรจุอยู่ภายในพุทธบันลังพระประธาน
ในพระอุโบสถในพระปางในพระพุทธรูปหล่อโลหะ

พระสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์บรมราชเทวี
พระราชสรีรางคารสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชนี
รวมทั้งพระสรีรังคารสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรยานิวัฒนา
กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์
รวมถึงพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษก็จะอยู่ภายใต้ฐานชุกชีหินอ่อน

และยังบรรจุพระบรมอัฐิของราชการที่สองถึงราชการที่ห้า
รวมถึงเป็นพระราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด
และสมเด็จพระนางเจ้ารำภัยพันนีพระบรมราชินีในราชการที่เจ็ดอีกด้วย
โดยเฉพาะในสายราชการที่ ห้า ตั้งแต่ราชสกุลมหิดล ราชสกุลยุคล ราชสกุลอาภากร
ราชสกุลกิติยากรด้วยค่ะ
ริ้วขบวนที่หกในวันนี้นะคะนำโดยพันโทหญิงพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
ส่งเป็นผู้บังคับกองทหารม้าเกียรติยศประกอบขบวนริ้วขบวนที่หกค่ะ
ในการนี้นะคะส่งม้าชื่อเวคาลาต้าเป็นม้าทรงประจำพระองค์ค่ะ
สายพันธุ์โฮสไตเนอร์วอร์มบรัชสีขาวแซมเพศเมียอายุ สิบเอ็ด ปี
ความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรโดยในการอัญเชิญพระบรมราช
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าค่ะทางนี้ริ้วขบวนที่หกนั้น
ประกอบไปด้วยขบวนกองทหารม้าเกียรติยศจำนวนเจ็ดสิบแปดม้า
และจากกองพันธหารมาที่ยี่สิบเก้ารักษาพระองค์
ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะ
ค่ะและหลังจากที่เสร็จสิ้นพระราชพิธีนะคะ
ทางวัดราชบพิษนั้นยังไม่เปิดพระอุโบสถ
ให้ประชาชนเข้าไปกราบสการะพระประธานด้านในนะคะ
แต่ว่าต้องรอให้ถึงวันพระก่อนนะคะถึงจะมีการเปิดให้ทางประชาชนนั้นได้เข้าไปกราบสักการะค่ะอารยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจาก